แม้วันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงนี่เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวถูกไหม

นี่วันนี้คนเริ่มทยอยเดินทางกลับมาแล้ว
แต่พูดถึงเรื่องการเดินทางสักหน่อยหนึ่งละกันค่ะ

วันนี้ใครที่จะเดินทางอยู่ที่สนามบิน
ที่ท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงนี้ต้องเช็คต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดเหตุระทึกขึ้น
เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยถลายออกนอกรันเวย์ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ก็ถามว่าทุกชีวิตบนเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชีวิตน่ะเป็นยังไงบ้าง

ก็มีการโพสต์เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
กับเครื่องบินของทางสายการบินนกแอร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ออกจากท่ากัศยานดอนเมืองตอนประมาณสองทุ่มสามนาที
ก็บินไปถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ยนะคะตอนสามทุ่มหกนาที
ทีนี้คุณผู้ชมไอ้เหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์ที่แบบมันตื่นเต้นเนี่ย
เกิดขึ้นตอนที่นักบินเนี่ยนะกำลังนำเครื่องจะลงจอด
ที่ท่ากัดสยานมีฝนตกหนัก
ตอนนั้นเนี่ยนักบินก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องให้หยุดนิ่งได้บนสนามย่าได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็มีการนำลูกเรือนำผู้โดยสารออกจากเครื่อง
เพื่อที่จะนำไปยังอาคารผู้โดยสาร

แล้วทีนี้ตอนที่ระหว่างที่จะอบพยพผู้โดยสาร

บอกว่าการอบพยพการเคลื่อนย้ายผู้โดยสารมันเป็นไปได้ช้า
รวมถึงคุณพวกกระเป๋าเอ่ยสัมภาระต่างๆเนี่ยติดค้างอยู่บนเครื่อง
นี่คือกว่าจะได้รับนะต้องรอใช้เวลารอถึงวันนี้เลยค่ะ
แล้วยังมีผู้โดยสารบางคนก็โวยวาย
แล้วทำไมสายการบินไม่เห็นดูแลอะไรเลย
ไม่มีน้ำไม่มีอาหารว่างมาดูแลผู้โดยสารเลย
แล้วทุกคนก็เป็นห่วงไงพวกทรัพย์สินต่างกระเป๋าเนี่ยที่กำลังรอจะเอาลงมาเนี่ย
กระเป๋าจะหายไหมมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยทางนกแอร์เองก็มีการออกแถลง
แล้วก็ชี้แจงด้วยนะบอกว่าทางบริษัท
มีการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารและในการรับกระเป๋าสัมภาระ
รวมถึงบริษัทเองเนี่ยนำอาหารว่างนำเครื่องดื่มมาให้บริการแก่ผู้โดยสารระหว่างที่พักรอแล้วด้วย
แล้วก็จัดหาที่พักสำหรับผู้โดยสาร เที่ยวบินที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะก็คอยดูแลให้
ทีนี้เรื่องที่ล่าช้ากระป๋องกระเป๋าต่างๆใต้ท้องเครื่องเนี่ยกว่าที่จะเอาออกมาได้
ตอนนี้คือเขาบอกว่ามันจะต้องมีความล่าช้าแหละเพราะว่าอยู่ระหว่างรอการอนุญาตจากหน่วยงาน
หลังจากที่มีการตรวจสอบเหตุการณ์ต่างเรียบร้อยนะคะ
ดังนั้นบอกกันไว้เลยว่าวันนี้ใครที่จะเดินทางไปที่เชียงราย
หรือว่าจะเดินทางออกจากที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายวันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมต้องเช็คนิดนึงนะเช็คเที่ยวบินกับทางท่ากัศยาน

บางคนบอกว่าจองไปแล้วฉันจองไปแล้วแล้วยังไง
ต้องรีบตรวจสอบก่อนนะคะเผื่อมันจะได้ไม่เกิดผลกระทบอะไร
บางคนบอกว่ามันธุระมันเร่งด่วนจริงฉันจะต้องรีบไป
ไม่รู้ว่าเครื่องจะดีเลจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า
ดังนั้นแนะนำค่ะให้ตรวจสอบก่อน
เพราะว่าเขาก็จะต้องมีการเคลื่อนย้ายอากาศยานออกจากสนามบิน
มันก็อาจจะทำให้บางสายการบินยกเลิก
หรือว่าเลื่อนเวลาเดินทางหรือว่าดีเลไป

สำหรับผู้ที่จะเดินทางที่สายการบินแม่ฟ้าที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง

การเดินทางกันด้วยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ

แล้วก็ยืนถือร่มแสดงว่าฝนตกในขณะเกิดเหตุด้วย
ตอนนี้ภาคเหนือเนี่ยฝนตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบนะคะ
รวมทั้งอีกหลายภาคด้วยเพราะฉะนั้นยังต้องคงระวัง
เรื่องของลมแรงก็ดีภาคใต้เรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่ง